ตำรวจปราบปรามยาเสพติดต้องวิสามันพ่อค้ายาเสพติด
แต่ว่าไอ้การไล่จนกระทั่งวิสามันตกคลองกันก็ส่วนหนึ่งนะ
แต่ที่เขาคล่องใจคือญาติของผู้ตายเนี่ย
บอกว่าเฮ้ยตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าเนี่ย

คุณผู้ชมเห็นไหม นั่นไล่ยิงกัน นั่นน่ะ นี่ครับ นี่ครับ เฮ้ยมอเตอร์ไซค์มันมันมันถลายไปกับถนนเลยนี่ เออเออเออ เอา ยิงมาอุ้ย อุ้ยอุ้ย
มันติดอยู่กับรถเลย ค่ะ ครับ แล้วก็ได้ยินเสียงปืนด้วยเป็นเสียงปืนของนายธีรยุทธ์สุริวงศ์อายุ สี่สิบสี่ ปี
บอกคนนี้แหละพ่อค้ายา ยาเสพติดนะ ยิงใส่เจ้าหน้าที่จะเปิดทางหนี
หลังจากเขาขับรถเนี่ยชนมอเตอร์ไซค์ของตำรวจเห็นไหมนะครับไถไปเลยไถไปนี่นี่นี่นี่รถรถคนขายยา

ขณะที่ตำรวจอีกชุดหนึ่งวิ่งไล่ยิงตามหลังมานะครับแต่คนร้ายเนี่ยเลี้ยวรถเข้าซอยสุวินทวงศ์สามสิบทับสองนะฮะ
ทับสอง แล้วก็ทิ้งรถ คว้าไอซ์สิบกิโลกรัมคุณผู้ชมกระโดดลงน้ำ แต่เสียชีวิตนะ โอ้โฮ
คือจังหวะที่การยิงปะทะกันเนี่ยอันนี้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์จำลอง คือคนร้ายเนี่ยพ่อค้ายาเนี่ยถูกกระสุนของเจ้าหน้าที่ยิงเข้าตรงไหน
กลางอกนัดหนึ่งต้นแขนนัดหนึ่ง แล้วตกน้ำไปตกน้ำไปคราวนี้เจ้าหน้าที่นำศพขึ้นมาจากน้ำนะครับค่ะ
พบของกลางเป็นไอซ์สิบถุง หนักสิบกิโลกรัมอะ โอ้โหแล้วก็มีปืนไทยประดิษฐ์ด้วยนะ อื้อ ฮือ
หนึ่งกระบอกไอ้ปืนนี่แหละตัวปัญหาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เหตุเกิดช่วงค่ำของวันศุกร์ที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมาครับ
คุณผู้ชมครับครอบครัวของคนร้ายเนี่ยมีข้อกังขาว่าหนึ่งเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุไหมนะ
คือคนร้ายเนี่ย ไม่มีอาวุธ แต่โดนยิงแบบนี้อ้าวไม่มีอาวุธแล้วปืนนั้นปืนใครอะ
ในบอยในบอยนามสมมุติน้องชายของผู้ตายเนี่ยแหละเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้นะ
พี่ชายของเขาเนี่ยเคยต้องโทษคดียาเสพติดจริงนั่นแหละ
ออกมาจากคุกได้ประมาณสัก เจ็ดแปด เดือนแล้วก็กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก
เพราะว่ามีปัญหาเรื่องเงิน ส่วนวันเกิดเหตุมั่นใจเลยพี่ชายไม่ได้พกปืนนะ
ไอ้ปืนที่ตำรวจงมขึ้นมาน่ะไม่ใช่ของพี่เขาครับเอาลองฟังหน่อย
อาวุธปืนผมมั่นใจครับว่าว่าไม่ใช่ของพี่ชายแน่นอนครับ
ถ้าว่าเป็นเรื่องยาหรืออะไรถ้าว่าจับผมผมไม่ติดใจอะไรเลยครับ
หรือว่าถ้าเขายิงสู้จริงนั้นผมเองผมเองก็ไม่ติดใจ
ถ้าว่าถ้าว่าเขายิงสู้แล้วโดนโดนโดนยิงสวนกลับตาย แต่อันนี้มันเหมือนแบบมือเปล่า
เหมือนแบบว่าทำเกินทำเกินทำเกินกว่าเหตุไปอะครับ อ้าวชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์ล่ะ
เขาว่ายังไงเขาบอกว่าช่วงเกิดเหตุเห็นคนร้ายนะครับ
ขับรถหนีตำรวจออกมาจากซอยหลังจากนั้นก็มีมอเตอร์ไซค์ขี่มาปาดหน้า
แล้วขวางเอาไว้นะจากนั้นตำรวจก็บอกให้คนร้ายเนี่ยเปิดประตูรถ
คนร้ายไม่เปิดครับแล้วก็ขับรถหนีตำรวจก็ไล่ยิงตามหลังประมาณสิบสี่นัด
โอ้โหชาวบ้านเขานับละเอียดมากเลยนะ ฮะชาวบ้านเนี่ยเขายืนยันบอกว่า
ขณะนั้นคนร้ายเนี่ยไม่ได้ยิงใส่เจ้าหน้าที่เลยนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนร้ายมีอาวุธหรือเปล่าแต่รู้สึกรู้สึกชาวบ้านรู้สึกนะ
ชาวบ้านรู้สึกว่าเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุไหมเนี่ยเพราะว่ามีการยิงใส่คนร้ายด้วย
แล้วคนตรงนั้นก็เห็นไหมพี่เสื้อเขียวนี่ไม่รู้งงหรือช็อกอะ

หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าคนร้ายมีปืนนะไอ้ปืนไทยประดิษฐ์ที่ให้ดูเมื่อกี้นี่แหละ นะครับ อ่า
อะแต่ยิงใส่เจ้าหน้าที่หรือเปล่าเนี่ยไม่มีใครรู้
เป็นสิทธิของครอบครัวนะที่จะคล่องใจได้
แต่เดี๋ยวตำรวจชุดปรับปรามยาเสพติดคงต้องออกมาชี้แจงแหละนะครับ
ถ้ามีข้อข้องใจแบบนี้ฮะอืม